ดูคลิปเป็นเหตุทะเลาวิวาสที่เกิดขึ้นบนท้องถนนอีกแล้วนะคะ
มีผู้ชายคนหนึ่งขับรถกระบะไปกับแฟน
ใช้เส้นทางถนนมิตรภาพมุ่งหน้าจากปากช่องไปที่อำเภอเมืองโคราช
ปรากฏว่าพอมาถึงจังหวะหนึ่งไปเจอเข้ากับรถตู้โดยสาร
คันซ้ายมือคุณผู้ชมเห็นนะคะเปลี่ยนเลนกระทันหันแบบนี้ค่ะ
เขาก็เลยบีบแตรไปสักสองสามครั้งแล้วก็กระพริบไฟเพื่อจะแจ้งเตือน
บอกว่าเฮ้ยคุณมาทำแบบนี้ไม่ได้นะสุดท้ายรถตู้ค่ะ
โมโหสิคะพอโมโหเสร็จปุ๊บ ปาดหน้าเลยค่ะ แล้วก็
เปิดประตูแบบนี้ตะโกนด่าด้วยถ้อยคำหยาบคายนะคะ
ขวางอย่างนี้เลยเหรอ มาปาดไม่ให้เขาไปอะค่ะ
แล้วตัวเองก็พยายามที่จะเปิดประตูออกมาด่าทอตะโกนอยู่นั่นแหละ
แล้วในรถเนี่ยก็มีผู้โดยสารด้วยนะ คลิปนี้ถูกโพสต์โดยผู้ใช้ เฟซบุ๊ก ที่ชื่อว่าอ้าว
ศนุนดานารินเกรดสุวงศ์ซึ่งเป็นแฟนสาวของคนขับรถกระบะนั่นแหละค่ะ
เป็นเจ้าของคลิปนะไปโพสต์ลงในเพจแจ้งข่าวปากช่องไทม์เอฟซี
ระบุข้อความบอกว่าเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นช่วงเย็นเมื่อวานนี้
ขณะขับรถอยู่เลนกลางแล้วก็ใช้ความเร็วไม่มากนัก
เพราะช่วงนั้นเป็นช่วงที่รถกำลังติดจู่รถตู้โดยสารคันดังกล่าว
ขับปาดหน้าขึ้นมาโดยไม่เปิดไฟเลี้ยวจึงบีบแตรแล้วก็ตบไฟเตือน
แต่คนขับรถตู้กลับขวางทางเอาไว้และตะโกนด่าด้วยถ้อยคำหยาบคายถึงสองครั้ง
เอาล่ะเบื้องต้นสำหรับเรื่องที่เกิดขึ้นนะคะ
เจ้าของคลิปก็คือคนขับรถกระบะตอนนี้
ได้มีการไปลงบันทึกประจำวันไว้แล้วที่สภปากช่องนะคะ
ตอนนี้เองเจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างประสานกรมการขนส่งทางบก
เรียกตัวคนขับรถตู้โดยสารคันนี้มาดำเนินคดีตามกฎหมายแล้วก็ทางวินัยด้วยค่ะ